ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดจะมีคนต่างเพศมาช่วยเหลือด้านการงาน
ให้ได้สารสัมพันธ์กันคนมีคู่ที่คบกันนานเป็นจังหวะลงเอย
ที่มีครอบครัวแล้วรักจะสดใสสบายใจตลอดเดือน
สุขภาพมีเกณฑ์อารมณ์เสียสุขภาพจิตไม่ดีขาดสมาธิทำงาน
ระวังอันตรายจากการขับขี่โดยสารยานพาหนะบาดเจ็บกระทันหัน
การเงินจะมีเรื่องไม่คาดคิดทำให้หมุนเงินไม่ทัน
ควรเตรียมการให้ดีการทวงหนี้มีโอกาสได้คืนน้อย
ผลประโยชน์ก้อนใหญ่หวังได้ยากเจ้าหนี้เร่งรัดจนหัวหมุน
การงานจะมีอุปสรรคยุ่งยากซับซ้อนเข้ามาแต่ก็จะข้ามผ่านได้
แม้จะเหนื่อยกว่าปกติมีเพื่อนร่วมงานคอยสนับสนุน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์
ดับเบิลยู ดับเบิลยู